ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิก ความรักเป็นช่วงที่ดีสำหรับการร่วมลงทุนหุ้นส่วนชีวิต
ท่านที่ครบซ้อนช่วงนี้มีจุดแตกหักพัดพลากและเหินห่าง
เพราะฉะนั้นควรใส่ใจเฉพาะคนใดคนหนึ่ง
อย่าจับปลาหลายมือไม่เช่นนั้นจะมีปัญหาตามติดมา
สุขภาพให้ระวังโรคที่เกิดกับอวัยวะเพศทวารหนักต่อมลูกหมากและบริเวณก้น
เกี่ยวกับระบบปัสสาวะและประจำเดือนไม่ปกติ
ระวังจะขึ้นโรงขึ้นศาลจากการทะเลาะกับคนใกล้ชิด
การเงิน รายจ่ายมีเพิ่มขึ้นอีกหลายรายการ แต่รายได้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
การเงินช่วงนี้จึงเป็นการกินบุญเก่า
หากไม่มีเงินออมไว้บ้างก็จะเดือดร้อนแน่
การงานขอให้ทำงานอย่างเป็นระบบตามขั้นตอนจึงจะไม่ผิดพลาด
เจ้าของกิจการช่วงนี้จะมีปัญหา
บางรายปัญหาอาจรุนแรงถึงขนาดต้องปิดกิจการ
ดังนั้นขอให้ดำเนินธุรกิจด้วยความรอบครอบมากกว่าที่เป็นอยู่
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์